ดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะที่สวนลุมพินีนะคะที่มีรถตู้โฟล์กอะค่ะไปฉุดผู้หญิงคนนึงขึ้นมาบนรถแล้วก็มีผู้ชายที่เขากระโดดมาเกาะหน้ารถเพื่อที่จะพยายามช่วยผู้หญิงคนนี้แต่รถตู้ก็พยายามที่จะขับหนีแล้วก็ไปชนกลายเป็นว่าผู้ชายที่เกาะอยู่ที่รถตู้เขาบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิต พอไปตรวจสอบป้ครับ อืมายทะเบียนรถของรถตู้โฟล์กเป็นแบบกระดาษแล้วก็เขียนแล้วก็แปะทับทะเบียนจริง ทีนี้ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบดูว่าตกลงแล้วรถตู้คันนี้ใครเป็นเจ้าของ ครับ

เหตุการณ์นี้นะคะตัวผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยใช้เป็นนามสมมุตินะคะคุณผู้ชมนางสาวนัท
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนลุมพินีนะคะ

ตำรวจสืบสวนนครบานห้าก็ร่วมกันไล่ล่าคนร้ายนะคะ
ล่าสุดเนี่ยไปเจอรถคันที่ก่อเหตุ
จอดอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคลแถวฝั่งทนค่ะ
เพราะว่าไปตรวจดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ไล่ดูตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีค่ะ
แล้วก็ไปเจอเหมือนรถคันนี้คันที่ก่อเหตุ

พลตำรวจรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็มาร่วมติดตามความคืบหน้ากับชุดสืบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆนะคะ ครับ

แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
จอดอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคลย่านฝั่งทน
อยู่ระหว่างนำรถมาที่สถานีตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆเพื่อตรวจสอบ
ยืนยันว่าเป็นรถคันก่อเหตุจริงนะคะ ครับ
ร่องรอยการชนเนี่ยชัดเลย
แต่คนก่อเหตุทางตำรวจบอกว่าไม่ใช่เจ้าของรถค่ะ

มีคนแอบเอารถไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งเจ้าของรถบอกว่าเหมือนกับคนก่อเหตุทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ซึ่งก็ทางตำรวจบอกว่าเร็วนี้แหละได้ตัวคนร้ายแน่เพราะว่าตอนนี้ได้รถแล้วไง
รู้แล้วว่ารถคันที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นรถใครนะคะ
แต่เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้ออกหมายจับค่ะ

ถไปใช้เองก็เป็นไปได้ จะเป็นไปได้ ในรถนี่มีกี่คน

ไม่ แต่ว่าเขาอาจจะทำอย่างนี้มาหลายครั้งเรากำลังได้

แต่อย่างที่เรานำเสนอข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
เป็นเหมือนมีกระดาษแล้วก็เขียนแล้วก็แปะทับทะเบียนเอาไว้
เขียนว่าต่อเต่าบ่อใบไม้สามสามเจ็ดสี่นะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นแล้วรถตู้คันนี้ไปจอดอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งย่านฝั่งทน
แล้วก็รู้แล้วว่าเจ้าของรถคือใครแต่เจ้าของรถบอกว่ามีคนแอบเอารถไปใช้ในการก่อเหตุ

แล้วทีนี้พอตรวจดูกล้องวงจรปิดเห็นว่ารถคันนี้ไปวนวนอยู่รอบสวนลุมพินีหลายรอบนะคะ
แล้วพยายามจะชวนหญิงสาวสองคนไปร่วมหลับนอนบนรถ
แต่เหมือนกับว่าไม่มีใครยอมขึ้นรถ
ซึ่งก็สอดคล้องกับคำให้การของนางสาวนัทนามสมมุติผู้เสียหาย
ที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายไทยอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
มีพฤติกรรมซาดิตขอร่วมหลับนอนบนรถตู้แล้วก็ใช้เทปกาวมัดมือด้วยนะคะ ครับ
ตำรวจกำลังประชุมชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะคะที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
พลตำรวจรีสามารถศรีสิริวิบูลชัยผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าบอกว่า
คือณตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
ว่าเป็นเรื่องของการลักลอบค้าประเวณีหรือเป็นปมชู้สาว
เพราะว่าหลังจากผู้เสียหายแจ้งความ
ผู้เสียหายก็เหมือนกับยังกระทบกระเทือนเรื่องของจิตใจอยู่อะค่ะ
ก็ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอย่างละเอียดมากนัก
แต่ว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะรอขยายผลเพิ่มเติม
ก็เหตุการณ์นี้มันมีคนตายคนเจ็บใช่ไหมมีการ ข่มขู่กักขังนวงเหนียวนะ
ท่านผู้ชมครับรถตู้คันที่ก่อเหตุแล้วก็คนที่ก่อเหตุ
ล่าสุดสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมารถตู้คันนี้นี่ครับตำรวจตามเจอแล้วนะครับ
ทั้งรถตู้แล้วก็ผู้ชายคนที่ก่อเหตุถูกนำมาที่สอนอทุ่งมหาเมฆเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยักษ์เก้าเก้าเก้าสองนะอันนี้คือทะเบียนจริงแล้วนะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนคนที่ก่อเหตุเอารถคันนี้ไปใช้ไปก่อเหตุทำร้ายผู้
หญิง แล้วก็ ไล่ ขับไปที่ผู้ชายมากระโดดเกาะหน้ารถแล้วทำ
เขาบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตเนี่ยผู้ชายคนนี้ถูกคุมตัวได้แล้วเหมือน
นายณเดชน์นะครับนามสกุลสิทธิมโนมัย นายณเดชน์สิทธิมโนมัยนะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ นายณเดชน์ไปถูกจับกุมตัวได้ที่หน้าห้างแห่งหนึ่ง
สาขาพุทธบูชาแขวงบางมดเขตจอมทอง ส่วนรถตู้เนี่ยไปจอดทิ้งไว้ที่ข้างโรงงานแห่งหนึ่ง
ย่านบางประกอบฝั่งธนบุรีนะครับมีร่องรอยการชนอยู่ที่หน้ารถด้วย
นี่ครับคุมตัวมาได้เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้เจ้าของรถตัวจริง
เขามาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะฮะ ว่ารถเขาไปอยู่กับนายคนนี้ได้ยังไง
มาให้ปากคำเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้ทั้งตัวคนก่อเหตุ
ทั้งรถคันที่ใช้ก่อเหตุทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
พลตมตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ก็มาประชุมกับชุดสืบสวน
เพื่อจะคลี่คลายคดีด้วยแล้วก็เปิดเผยว่าเบื้องต้น
ได้เชิญเจ้าของรถยนต์ซึ่งเป็นนายจ้างของนายณเดชน์
มาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนด้วย
ตอนนี้กำลังสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
นี่นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรา
ก็บอกว่าได้มีการแถลงอะนะคะเกี่ยวกับคดีนี้การจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุนะคะ
นายณเดชน์สิทธิมโนมัยอายุสี่สิบสี่ค่ะ นี่นะคะ ครับ
คือผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าคือตัวผู้ต้องหาเขารับสารภาพนะ
รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหามีเพียงข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ที่ยังให้การภาคเศษอยู่คือนายณเดชน์อ้างว่า
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ ตัวผู้ชายที่มาเกาะหน้ารถแล้วก็
รถไปชนแล้วก็บาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยนะ
คือเหมือนกับว่าไปเจอภรรยาอยู่กับผู้ต้องหาบนรถตู้
ผู้ต้องหาไม่ยอมให้ผู้หญิงลงจากรถแล้วก็ขับรถตู้หนี
ผู้ตายกระโดดไปขวางจนเกิดเหตุการณ์นี้ครับยืนยันว่าที่ขับรถเนี่ย
ก็คือตั้งใจขับรถสะบัดแค่กะว่าให้หลุดจากรถ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เขาเสียชีวิตแต่รถเสียหลักไปชนแท่ง
รีเออร์และป้ายบอกทางเพราะว่ามีรถคันหลังขับตามมาแล้วก็เปิดไฟสูง
ก็เลยพยายามรีบขับรถหักหลบจนเสียหลักไปชนเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ครับส่วนรถที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถของในจ้าง
ซึ่งทำธุรกิจรองเท้าย่านสมุทรสาคร ตัวผู้ต้องหาเป็นพลขับค่ะ
ในจ้างไม่รู้เรื่อง เจ้าหน้าที่สืบสวนจนเจอรถจอดทิ้งอยู่แถวแถวจอมทอง
ก็เลยแจ้งเจ้าของรถก็เลยสืบสาวราวเรื่อง
รู้ว่าคนก่อเหตุก็คือลูกจ้างของเจ้าของรถครับ
เบื้องต้นก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากักขังหน่วงเหนียว
พาอาวุธไปในทางสาธารณะเขามีกันไกลนะคะพกเอาไว้
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การว่าก็ขับรถสะบัดไปสะบัดมาเนี่ย
ต้องการสะบัดให้หลุดเฉยนะคะส่วนผู้หญิงที่อยู่ในรถ
ก็เหมือนกับถูกพันธนาการด้วยนะคะครับตอนที่หลบหนีเนี่ย
เขาก็เหมือนกับว่าพยายามจะช่วยอะค่ะเห็นสามีเกาะมาที่รถใช่ไหมคะ
ผู้หญิงที่อยู่ในรถก็พยายามจะกัดหูจกตาผลักเกียร์คนร้าย
ลักษณะประมาณอย่างเงี้ยพยายามจะสู้ครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นพลขับก็คือเป็นคนขับรถนะคะ
กับเจ้าของรถมานานหกปีนะคะก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ
มีกุญแจเข้าออกบ้านมีกุญแจรถด้วยค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าของรถก็ไม่รู้ว่าตัวนายณเดชน์เอารถไปใช้
จนตำรวจไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ขับหนี
แล้วไปเห็นว่ารถจอดอยู่ในบ้านเลย
ทีนี้ก็ต้องประสานว่าให้เอารถมามอบให้กับเจ้าหน้าที่
มอบให้กับตำรวจแล้วก็ขยายผลต่อจนเนี่ยค่ะจับกลุ่มได้
แอบเอารถนายไปใช้ เอากระดาษเขียนเป็นตัวอักษรป้ายทะเบียนรถแทน
สุดท้ายก็ไล่ตามจนได้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปที่สะพานไทยเบลเยี่ยมด้วยนะครับ
เพื่อไปเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
จุดนี้เป็นจุดที่ฝ่ายผู้ชาย ที่กระโดดเกาะหน้ารถตู้คันนี้มานะครับ
ซึ่งเขาเป็นสามีของหญิงสาวที่ถูกฉุดขึ้นรถไป
เขาถูกสะบัดแล้วก็ไปชนข้างทางจนเขากระเด็นตกจากรถ

ตอนนั้นรถไปชนแท่งบารีเออร์แล้วก็ป้ายบอกทางบริเวณเชิงสะพานนะครับ
จังหวะที่สะบัดสะบัดพยายามให้หลุด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตั้งใจชน
หรือว่าจะเสียหลักก็แล้วแต่ไปชนแท่งเบรีเออร์กับป้ายบอกทาง
ผู้ชายเนี่ยกระเด็นตกลงมา
ส่วนฝ่ายหญิงถ้าตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาก็คือ
ฝ่ายหญิงเขาพยายามจะลงไปช่วยสามีเขา
กัดหูมั่งทำทุกสิ่งทุกอย่างจนสามารถลงจากรถมาได้
วันนี้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานพวกป้ายเหล็กสัญลักษณ์บอกทางแท่งบารีเออร์
พังเสียหายจากการถูกชนเพื่อจะเอาไปพิสูจน์ดูความเร็วของรถที่มากระแทก
จะได้ดูว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนาอะไรยังไง
ดูเรื่องรองร่องรอยการเบรกสีรถหากผลพิสูจน์ชัดเจนจะส่งผลต่อการแจ้งข้อกล่าวหา
คุณเจตนาไม่เจตนาเจตนาฆ่าไหมจะสะบัดสะบัดให้รถมันสะบัดแล้วเสียหลักมาชน
หรือว่าตั้งใจพุ่งชนเลยเพื่อให้เขาหลุดจากกระจกหน้ารถของคุณ
ตรงนี้มันมีเรื่องของการแจ้งข้อหานะครับ
เหนียวอาจจะเป็นเจตนาฆ่าก็ได้ซึ่งโทษจะสูงกว่ากันแน่นอน ครับ ค่ะ ส่
น้องชายของผู้เสียชีวิตไปลงบันทึกประจำวันเพื่อนำเอกสารไปติดต่อ
ขอรับศพพี่ชายที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมด้วยอะค่ะ ครับ
แต่ว่าเอกสารไม่พร้อมนะคะยังนำศพออกมาไม่ได้ค่ะ
ก็เลยอยู่ระหว่างการหารือกับพ่อให้มาติดต่อรับศพแทนนะคะ
คือตัว ภรรยาที่เป็นผู้เสียหายก็ไม่สะดวกมา
แต่เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายคือเขาจดทะเบียนสมรสกันด้วยนะคะ
ตัวน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้อยู่กับพี่ชายกับพี่สะพ้ายแต่ทั้งคู่เขาเป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เขาเนี่ยจดทะเบียนอยู่กันมาหลายปีแล้วค่ะตัวพี่ชายที่เสียชีวิตเนี่ยมีอาชีพ
ขายเสื้อผ้าดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักส่งเงินให้พ่อที่อยู่ที่นครราชศรีมานะคะ
ส่วนพี่สะพ้ายเขาก็ไม่รู้ว่าทำงานอะไรแต่ขอยืนยันว่าไม่ใช่งานกลางคืน
ตามที่มีข่าวแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ น้องชายของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าเขาเป็นคนดีกันทั้งคู่
ไม่มีความขัดแย้งไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใครไม่มีปัญหาเรื่องธุรกิจอะไร
แต่ทั้งคู่ชอบขับรถออกไปเที่ยวตอนกลางคืนกันบ่อยดังนั้นเหตุการณ์นี้รับไม่ได้
กับการกระทำของผู้ก่อเหตุขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่ยอมความแน่นอนค่ะ ผมไม่ยอมความอยู่แล้วครับเพราะจริงๆเขาก็เกินโหดเหี้ยมเกินไปครับ คือชนแล้วลากอย่างนี้มันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ ถึงจะมีเรื่องที่เป็นข่าวที่ออกมา
ปล่อยหรือว่าต้องปล่อยผู้หญิงลงมาไม่ควรขนาดต้องทำกันขนาดนั้นเพราะนี้ถึงขนาดโดดขวางแล้วยังทำกันได้มันก็ไม่ใช่ละ แต่ปฏิเสธแน่เรื่องขายบริการไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยที่ผมรู้จักคือผมไม่รู้เรื่องเลยเท่าที่ผมรู้จักคือไม่ไม่มีตรงเรื่องพวกนี้เลย ครับ อันนี้ ใช่ใช่ครับผมไม่มั่นใจตรงส่วนนั้น อืมน่า จะขับรถไปเที่ยวแล้วก็ไปบังเอิญ เกิดเหตุ เพราะฉะนั้นน้องชายของผู้เสียชีวิตซึ่งก็เป็นน้องสะใภ้ของผู้หญิงที่บาดเจ็บ
ขอยืนยันแล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของพี่ชายกับพี่สะพ้ายเขาด้วย
ว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานลักษณะขายบริการในพื้นที่แถวนั้นนะครับ
แถวสวนลุมพินีเนี่ยแต่ทีเนี้ยคนขับรถตู้ผู้ต้องหาคนนี้ จะไปฉุดผู้หญิงเขาขึ้นรถมาได้ยังไงเนี่ย
มันจะเกิดจากอะไรก็ต้องให้ตำรวจไปขยายผลต่อ

ทีนี้ถ้าจะมาดูเฉพาะเรื่องข้อมูลของพื้นที่แถวรอบสวนลุม
สวนสาธารณะปอดแห่งหนึ่งของคนกรุงเทพเนี่ย
แต่เวลาที่สวนสาธารณะปิดช่วงยามค่ำคืนเนี่ยมันจะอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
เราได้คุยกับวินจักรยานยนต์ในพื้นที่นะครับแถวพื้นที่สวนลุมพินี
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุตอนนั้นประมาณตีสี่เขาก็มาขับวินตามปกติ
เพราะวันอังคารกับวันศุกร์สวนลุมพินีจะเปิดเร็วก็มารอลูกค้า
วันนั้นมาถึงเห็นว่าตำรวจทำไมมาตั้งกลวยกันพื้นที่
ไปถามถึงให้ถึงทราบว่ามีเหตุลักพาตัวผู้หญิงขึ้นรถ
แล้วมีแฟนนุ่มพยายามจะเข้าไปช่วย ก็เลยบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิต
แต่พื้นที่สวนลุมพินีตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้
วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้บอกว่า
ตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสองนะ
จะมีกลุ่มผู้หญิงมายืนอยู่แถวนี้

ก็จะมีลูกคงลูกค้า มาอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด
แต่ไม่เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงกับผู้ชาย

แล้วมันก็เคยมีกรณีที่ว่า

อันนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้นะครับ

เขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการขายบริการอะไรนะครับ

ทางวินจักรยานยนต์รับจ้างที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า

ซึ่งก็อยากฝากให้ตำรวจเนี่ยช่วยเข้ามาดูแลจัดการให้หน่อย

เหตุการณ์อย่างนี้มันน่าจะเป็นที่ว่า
ผู้หญิงรับตังค์เข้าไปแล้วอย่างนี้
แล้วผู้ชายไม่ได้ร่วมหลับนอนด้วยอย่างนี้ก็มีกรณีนี้
ก็เลยอาจจะ อาจจะแค้นพวกนี้ก็ได้ครับ
แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับทางผู้บาดเจ็บ

ทางครอบครัวเขายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
ซึ่งสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรถึงมีคดีนี้เกิดขึ้นได้เนี่ย
ตำรวจเขากำลังทำหน้าที่ในการสืบสวนขยายผลอยู่
ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะครับ